คุณผู้ชมค่ะดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใหญ่
ลุกลามบานปลายไปซะแล้วนะคะ
ผลต่อเนื่องมาจากการเสวนาวงวิชาการ
ปัตตานีวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
ที่มีนักวิชาการเอ่ยนักการเมืองเอ่ยนะคะ

และปรากฏว่าดรชะลิตาบุญทวงศ์ไปพูดถึงมาตรา
หนึ่งเขาพูดเนี่ยตอนนั้นภาพใหญ่คือแก้รัฐธรรมนูล
แต่ดรชะลิตาเขาไปพูดถึงเรื่องของการแก้มาตราหนึ่ง
มาตราหนึ่งระบุว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียว

เป็นเรื่องดินแดนปรากฏว่าท่านไปพูดประเด็นนี้ลักษณะคือ
นั่นนะคะตามที่เรารายงานข่าวไป
ทีนี้มันเป็นประเด็นหลังจากนั้นเพราะว่ากอรมนมีการไปแจ้งความ
กับ สิบสอง คนมีแก่นำฝ่ายค้านและนักวิชาการที่ไปร่วมเสวนาวันนั้น
คือเป็นความผิดมาตรา๑๑๖ฐานยุโยงปลุกปั่น
ทีนี้ค่ะหลังจากนั้นต่อมาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวที่มันต่อเนื่องมาเลยนะคะ
นายชัยวุฒิธนาคมานุสรพร้อมด้วยนายศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐ
แล้วก็ตัวแทนห้าสิบเอ็ดสสของพักไปยื่นเรื่องถึงคุณชวนหลีกภัย
ประธานสภาพผู้แทนราษฎรขอให้พิจารณาส่งเรื่องไปให้สารรัฐธรรมนูล
พิจารณาวินิจฉัยสมาชิกภาพความเป็นสอสอของฝ่ายค้าน หก คน
ที่ถูกปอทแจ้งความดำเนินคดีผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบ
คนประกอบด้วยหลักคือคุณสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
คุณวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาตินะคะ
คือเขาบอกว่าลักษณะการพูดถือว่าเป็นเรื่องไม่สมควร
แล้วการพูดแบบนั้นเป็นการใช้อำนาจหน้าที่สส.
ไปก้าวไก่การทำงานของกอรมนด้วยหรือไม่

วันนี้คุณศิราประกาศก้าวเลยนะคะคุณผู้ชม
ประกาศก้าวเลยบอกว่าขอเรียกร้องให้ฝ่ายค้าน
ทำลายประเทศชาติหยุดทำลายรัฐบาล
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าเอ๊ะ
มันมีกระบวนการการแบ่งงานกันทำหรือไม่
เพราะมีฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะทำลายรัฐบาล
คือเป็นฝ่ายบริหารอีกฝ่ายหนึ่งกำลังพยายามทำลายฝ่ายนิติบัญญัติ
ก็พวกสสสสนี่ก็คือฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะคะ
อีกฝ่ายหนึ่งกำลังพยายามทำลายฝ่ายตุลาการ
สามเสาหลักองค์ประกอบของประชาธิปไตย
คุณศิราบอกว่าดังนั้นผมขอเตือนเลยนะ
คนที่คิดจะทำลายประเทศชาติบอกว่า
ท่านอาจจะไม่มีแผ่นดินอยู่ในประเทศไทย
เช่นเดียวกับนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

ทำนายว่าคนเหล่านี้จะต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ

และจะไม่ได้ตายอยู่ในประเทศไทยอย่างแน่นอน

ทีนี้มาดูกันหน่อยวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีการประชุมคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
ซึ่งมีอาจารย์ปิยบุตรแสงกระหนกกุล
เลขาธิการพักอนาคตใหม่เป็นประธาน

หลังจากที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีใช่ไหมคะ

ก่อนหน้านี้อาจารย์ปียบุตรเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า
เดี๋ยวจะเรียกเจ้าหน้าที่กอรมนภาคสี่เนี่ย

เกี่ยวกับการแจ้งจับฝ่ายค้าน

เรื่องนี้ที่สุดแล้วยังไม่มีมติจากที่ประชุม
จะนำเข้าสู่การพิจารณาตอนไหนอย่างไร
ยังต้องรอสอบถามความเห็นจากทุกภาคส่วนก่อน
ยืนยันนะคะว่าตัวเองในฐานะประธานกรรมาธิการ
พร้อมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้สรุปว่ายังไม่ได้สู่
ยังไม่ได้เข้าสู่เรื่องของการที่จะเอามาประชุม
หรือเปล่าด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะส่วนที่จังหวัดปัตตานีมีความเคลื่อนไหว
เป็นความเคลื่อนไหวของนักวิชาการและนักศึกษา
รวมแล้วประมาณยี่สิบคนค่ะ
เขารวมตัวกันแล้วก็เดินทางไปที่สพเมืองปัตตานี

และในนั้นมีรายชื่อนักวิชาการกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ คนทั่วประเทศ
เนื้อหาของคำแถลงการนะคะเป็นการแสดงความคิดเห็นคัดค้าน
กรณีที่กอรมนภสี่แจ้งความเอาผิดกับนักวิชาการและนักการเมือง
ที่ไปขึ้นเวทีเสวนาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
ซึ่งเวทีเสวนาเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ
นอกจากนี้กลุ่มนี้กลุ่มนักวิชาการและนักศึกษา ยี่สิบ คนเขาเรียกร้องให้ภาครัฐค่ะ
หลังจากนี้ไปเปิดโอกาสได้ไหม
เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างกว้างขวาง
คุณผู้ชมทีนี้มาดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ไปตรวจเยี่ยมกองบัญชาการ กองทัพบกนะคะบกทบ.
โดยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรี
หลังจากนั้นก็มีการตรวจแถวทหารกองเกียรติยศก่อนเข้ารับฟังบรรยายสรุปบทบาท
แล้วก็การปฏิบัติภารกิจของกองทัพบกเนี่ยคุณผู้ชมสง่างามแบบนี้นะคะ
ทีนี้รายงานข่าวเนี่ยรายงานบอกว่าขณะที่มีการมอบนโยบายกับผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยก็คุมเหล่าทัพเนี่ยนะคะ
ขณะที่มีการมอบนโยบายให้กับผู้บัญชาการเหล่าทัพ
นายกรัฐมนตรีพูดตอนหนึ่งบอกว่าคือตั้งแต่รับราชการเป็นทหารมานะ
ไม่เคยเลยนะไม่เคยต้องมาโดนด่าเหมือนกับตอนนี้ที่เป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ก็ต้องอดทนเพราะภารกิจยังไม่จบสิ้น
ซึ่งตัวเองไม่ได้ต้องการที่จะมาอยู่ตรงนี้
แต่สถานการณ์มีความจำเป็นที่ต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประเทศ
นายกรัฐมนตรีเขาว่าแบบนี้ค่ะ